มาดูกรณีของคุณมาริโอมาวเลอร์
ก็จับไม้จับมือเป็นที่เรียบร้อยยอมความกันไปจบด้วยดี
เพราะว่าพระเอกบอกเข้าใจว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
แต่ทีนี้จากคำให้การของทั้งคู่
ที่บอกว่าขับรถปาดกันไปปาดกันมา
มีการด่าทอกันไปด่าทอกันมา

ปรากฏว่าทางตำรวจสนพญาไทยเนี่ย
ก็ต้องไปสอบพยานแวดล้อม

สรุปแล้วมันเป็นยังไงนะ ต้องไปดูภาพ
จากกล้องวงจรปิดไล่เลียงไปเลยนะ

ไปถึงประตูน้ำนะครับ

ท้ายที่สุดแจ้งข้อหาทั้งสองคน

ไม่ว่าจะเป็นรถหรูไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่
ขับรถประมาทหวาดเสียว

ไปรับทราบข้อกล่าวหานี้แล้วนะฮะ
จ่ายค่าปรับไปเรียบร้อยแล้ว

ยังไม่ว่างไม่สะดวกนะฮะ
จะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแน่นอนนะครับ

ใบอนุญาตขับขี่ของ
โชเฟอร์แท็กซี่หรือไม่นั้นนะครับตอนนี้ทางนายอุดรสุทธิสนคนขับ

ทีนี้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบแล้ว

ตามพระราชบัญญัติรถยนต์มาตรา ห้าสิบสี่ วักสี่
ผู้ใดได้รับใบอนุญาตขับรถแล้ว
หากปรากฏว่ามีผู้กล่าวโทษ
ทำลายความสงบสุขของประชาชนในถนน

มีโทษยึดใบอนุญาตได้ไม่เกิน๑ปี
แต่เนื่องจากนายอุดรไม่เคยมีประวัติถูกร้องเรียน
พิจารณายึดใบอนุญาตเป็นเวลาสามสิบวัน
แต่ช่วงสามสิบวันนี้ก็ไม่ได้อยู่เฉยนะ
ต้องเข้ารับการอบรมมารยาทในการขับรถ
เป็นเวลาสามชั่วโมงด้วยนะครับ

แล้วก็ดูเช็คประวัติแล้วก็ไม่มีเรื่องร้องเรียนอะไร
คุณอุดรนะครับก็ในชั้นนี้ก็จะพิจารณาในการยึดใบอนุญาตไว้สามสิบวัน

พอครบกำหนดสามสิบวันแล้วเนี่ยก็มารับใบอนุญาตคืนที่

คุณอุดรก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าเหตุการณ์ในวันนั้น
คือขับรถปาดหน้ากันไปมากับพระเอกหนุ่มโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ
อย่างที่เขาบอกเขาจะเลี้ยวขวามาจากแยกอุรุพงศ์ใช่ไหม
เขาก็จะชิดซ้ายทันทีเพื่อที่จะเข้ารับผู้โดยสารนะครับ
แล้วก็มีการขับปาดกันไปปาดกันมาตั้งแต่ช่วงอุรุพงศ์นี่แหละครับ
ซึ่งคุณอุดรก็เล่าให้ฟังว่าอีกฝ่ายก็คือมาริโอนะ

จากนั้นขับปาดหน้ากันไปมาจนถึงบริเวณแยกอุรุพงศ์
โดยคุณอุดรบอกว่าพระเอกหนุ่มได้ชูนิ้วให้
ทำให้ตัวเองเกิดความโมโหเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
เอาล่ะพอจอดติดไฟแดงด้วยกันแล้ว
นำหนังสติ๊กที่อยู่ในรถยิงเลย
คงโมโหจริงคุณเพราะอะไรรู้ไหม
ครูดอนบอกก็ไม่ทันคิดยิงไปเลย
ทั้งที่กระจกของตัวเองก็ไม่ได้เปิด

แล้วก็ไปทะลุกระจกรถปอสแตกไปด้วย

เอามาจากบ้านต่างจังหวัดเมื่อครั้งที่
ยิงหนูนาเพื่อมาทำอาหาร
และก็ยังไม่ได้เอาออกจากรถนะครับ
ฟังเสียงคุณอุดรหน่อยฮะ
คือขับรถมาผมก็ได้ปาดหน้าเขา
แล้วก็ขับรถ ตามตัวกันมา เรื่อยๆทางแยก อุรพงษ์เลี้ยวขวา
ไปประตูน้ำนะครับ แล้วทีนี้เขาก็ ปาดหน้าผม
ก็ปาดกันไปปาดกันมาครับพอถึงนี่เขาก็
พอถึงที่เกิดเหตุเขาก็ได้ยกนิ้วด่าผม
ก็เลยใช้หนังสติ๊กยิงครับ ยิงไปเลยเหรอ?
ยิงที่ แล้วยิงยังไงหนังติ๊กยิงยังไง
ยิงยิงผ่านรถเราอะผ่านรถเข้ากระจก
ยิงกระจกครับ แล้วทีนี้เขาเขาก็ตามมา
ให้มารับผิดชอบ ผมก็ได้ รับผิดชอบ
ผมก็ยอมรับผิดชอบ นะครับ
ในเรื่องนี้นะฮะหลายท่านก็เห็นใจมาริโอ
หลายท่านก็เห็นใจคนขับแท็กซี่นะครับ
เพราะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์ส่งเฟสเข้ามาเหมือนกัน
ก็บอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมาย

ก็ข้อหาที่สำคัญที่นายอุดรได้รับก็คือ

ริโอไม่ติดใจเอาความก็ยกเลิกกันไปนะครับ

นายอุดรถูกเปรียบเทียบปรับไปสองร้อยบาท
ส่วนเรื่องของวินัยการขับขี่ก็ถูกกรมการขนส่ง
พักใบอนุญาตหนึ่งเดือนแล้วก็เข้ารับการอบรมนะครับ

ตำรวจก็ต้องไปสอบถามพยานแวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์

แล้วก็กล้องวงจรปิดในเส้นทางต่างนะครับ
ก็ปรากฏว่าต้องเชิญทั้งสองฝ่ายมาให้ข้อมูลอีกครั้งนะ
แล้วก็จะมีการแจ้งความให้รับทราบข้อกล่าวหาก็คือ
ขับรถประมาทหวาดเสียว ทั้งมาริโอและก็ทั้งคุณอุดรนะครับ

คุณอุดรเขาก็ไปพบพนักงานสอบสวนที่สนพญาไทยแล้วนะ
เขาก็สีหน้าเรียบเฉยนั่งนิ่ง
ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลายสำนัก
มารอติดตามทำข่าวแล้วก็เดินทางกลับทันที
แล้วก็ได้รับโทษไปคือปรับตั้งแต่ สี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ
เมื่อวานเขาโดนปรับไป หนึ่งพัน บาท

เขาก็สีหน้าเรียบเฉยนะนิ่งก็ไม่ค่อยตอบคำถามสื่อมวลชนหรอกนะครับ

มาริโอตอนนี้ยังไม่มารับทราบข้อกล่าวหานี้นะครับ
บอกว่าจะมารับทราบข้อกล่าวหาในภายหลัง
แต่ยังไม่สามารถระบุวันและเวลาที่แน่ชัดได้
อันนี้พนักงานสอบสวนบอกมานะครับ